ฉันขอเรียกว่าเจเจ เจเจปุโกะ เจเจ
หลังมาคุ้นผอมจนตกอกตกใจ
แล้วต้องบอกว่าอะไรนำไปเข้าโรงพยาบาลมา
แอดมิตรหลายคนก็ตามกระแสนางร้ายหรือเปล่าไปเข้าโรงพยาบาลแอดมิตรบ้างอะไรบ้าง
แล้วก็เลยเข้าโรงพยาบาลเห็นผอมเพียวแบบนี้
บุโกะขอชี้แจงเลยนะคะว่าที่เข้าโรงพยาบาลไปเนี่ยขอปฏิเสธนะจ๊ะ
จริงแล้วเธอเองตอนนี้ทำธุรกิจผลิตภัณฑ์เพื่อหุ่นสวยนะฮะ
ว่ากันไปโหมงานหนักไงคุณงานเขาเยอะจริง
พี่บุโกะก็รับนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยป่วยแต่คิดว่าเออใจยังไหวไงใจยังสู้
ใจสู้แต่ร่างมันไม่ไหวร่างมันต้องพักร่างมันพังแล้วนะคะ
แต่พอผ่านไปหนึ่งวันค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า
ก็เลยไปหาหมอคุณหมอบอกว่าไม่ไหวแล้วนะคุณ
เจ้าตัวก็ขอย้ำเลยนะคะว่าที่ป่วยป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่
ไม่ใช่เพราะรับประทานอาหารเสริมนะคะเธอการันตีมาแล้วค่ะ
เชื่อเจเจเนาะเห็นเจ๊ผอมอย่างนี้ก็ตกใจเนาะเออเป็นห่วงหายไวนะคะ